รายการที่คุณมีสิทธิ์เลือกดวงชะตาของคุณเอง

และในวันนี้ค่ะ ขอให้คุณตั้งสมาธิให้พร้อมนะ
และใช้หัวใจของคุณนำทาง
และมาสื่อสารกับไพ่ที่เอมมี่ได้เตรียมมาไว้ให้กับเพื่อนๆทุกๆคน
ในวันนี้ค่ะหัวข้อที่คุณจะได้เลือกกัน
นะคะก็คือหัวข้อคนที่คุณแอบรักเขาคิดยังไงกับคุณกันแน่
หลายๆคนค่ะอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่คุณหมายปองอยู่

ลองมาดูกันซะหน่อยค่ะว่าในสามกองนี้ค่ะ
อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณว่าเขาคนนั้นคิดเหมือนกันหรือเปล่า
เพราะบางคนอาจจะได้แค่มองเธออยู่ที่มุมนี้ก็พอแล้ว

เราต้องกล้าที่จะลุยไปด้วยกันนั่นเอง
ทำนายทายรัก ทำนายทายทักกับทำนายไทยรัฐ
ลองตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะและสามกองไพ่นี้
ไพ่กองไหนดึงดูดสายตาของคุณมากที่สุด
เลือกกองนั้นและเก็บเอาไว้ในใจแล้วมาลุ้นไปพร้อมๆกัน
สำหรับกองที่หนึ่งนะคะกับหัวข้อคนที่คุณแอบรักเขาคิดอย่างไรกับคุณกันแน่
สำหรับกองนี้นะคะเป็นสำรับที่บอกได้เลยนะคะ
ว่าสามารถสื่อสารกับจิตวิญญาณคุณได้เป็นอย่างดีค่ะ
นอกจากสีฟ้านะคะที่เป็นแหล่งพลังงานจากฟ้าฟากฟ้าแล้วนะคะ
กองนี้ค่ะยังสามารถที่จะล่วงรู้ได้ลึกเข้าไปอีกนะคะ
ถึงหัวจิตหัวใจของเขาคนนั้นที่คุณอาจจะกำลังหมายปองอยู่

บางคนอาจจะบอกว่าอุ้ยตายแล้วเลือกหลายกองจังเลยนะคะ
เพราะว่าอะไรคะ แอบชอบหลายคนนะคะ
แล้วก็มาเริ่มจากกองแรกคนแรกกันก่อนดีกว่า ลองมาดูกันซะหน่อยสิ
ขอเปิดก่อนนะ เราจะยังไม่บอกคุณหรอก เราอยากดูพลังงานภาพรวมก่อน
พุทธพุทโธ เนี่ยแหละ
คนที่คุณแอบรักเขาคิดอย่างไรกับคุณกันแน่
เพียงแค่ห้าใบนี้นะคะก็ต้องบอกได้เลยนะคะว่า
กับคนที่คุณแอบรักค่ะ คือคนนี้นะ
เขาอาจจะเป็นคนที่แบบมีทีเล่นทีจริง
ทีเล่นทีจริงในหัวจิตหัวใจของเขา
เขาอาจจะเป็นคนที่แตกต่างจากคุณอย่างมาก
คนนี้เป็นคนคุยเก่งค่ะและคนนี้นะคะ
ก็เป็นคนหนึ่งที่อาจจะอาจจะมีใครบางคนอยู่ในใจอยู่แล้วนะ
ดังนั้นค่ะ คนคนนี้ถ้าเกิดคุณกำลังแอบรักเขา
ลองไปตรวจสอบให้ดีค่ะว่าในใจของเขานั้น
หรือตอนนี้เขาสนใจเรื่องอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
ถ้ามีค่ะสิ่งเหล่านั้นหรือคนคนนั้น
อาจจะเป็นคนในหัวจิตหัวใจของเขาเองก็ได้
แต่ถ้าถามว่าณตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ
เขาอาจจะมองว่าเฮ้ยคุณดูเป็นเด็กอะ
คุณดูสดใสดูน่ารักนะคะ มีความแตกต่างซึ่งกันและกัน
แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างค่ะที่คุณกับเขาอาจจะดูแบบว่า
อยู่ต่างกันอยู่คนละขั้วอะไรแบบนี้
เช่นนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบอยู่คอนโด
เขาอาจจะเป็นคนชอบอยู่บ้านอะไรแบบนี้เก็ตไหม
ความคิดอะไรหลาย ๆ อย่างเขาก็เลยมองว่า
คุณกับเขาดูแล้วแบบน่าจะเป็นความรักแบบเส้นคู่ขนาน
มันหาทางบรรจบกันได้ยาก ความคิดมันต่างกัน

เขามองว่าคุณเป็นคนน่ารัก เป็นคนที่ดูเป็นเด็กนะ
แล้วก็อีกแง่หนึ่งคืออะไรคะเอาแน่นอนไม่ได้นะสำหรับคุณกองนี้
แอบดูพลังงานหน่อยค่ะว่ากับคนที่คุณแอบรักนะ
เราต้องมาขยายสักนิดนึง เพราะอะไรคะ
เราต้องละเอียดค่ะ เพราะคุณอยู่กับทำนายไทยรัฐนะคะ
เราจะต้องละเอียดรู้ทุกซอกทุกมุมในใจของเขาให้ได้นั่นเอง
อู้ตาย คนเนี้ยน่าจะเจ้าชู้นะ
โธ่ลองไปดูลึกๆนะเราว่าเขาอะกดไลค์ไปทั่วจริงๆคนเนี้ย
ชอบเยอะอะแล้วก็เป็นคนที่อาจจะเช็คเรตติ้งนิดๆนะคะ

เช็ดเหล็กติงตริงตริงติงใช่ไหมบ้าจริง

คือถ้าเขาเป็นคนเช็คเรตติ้งแล้วคุณชอบเขา
คุณอาจจะต้องทำตัวเองนะให้ดูโดดเด่นเข้าไว้เก็ตไหม
เพราะคุณโดดเด่นคุณแปลกกว่าปกติอะค่ะ
เขาก็จะสนใจคุณนะแต่ถามว่าเขาสนใจคุณแล้ว
ความสัมพันธ์พัฒนาได้ไหมเดี๋ยววันนี้เอมมี่จะมาบอกคุณ
แต่แค่แค่ตอนนี้เรามองว่าถ้าถามว่าเขาจะมาสนใจคุณเลยไหมเนี่ย
อาจจะยังนะคะ แต่ถ้าเขาคิดอะไรกับคุณ
เขาก็มองว่าคุณก็น่าสนใจคุณดูแปลกคุณดูไม่เหมือนใคร
ดังนั้นการเอาชนะใจกับคนคนนี้คุณเอาชนะใจเขาได้
อู้แต่ละแต่ละดูหน่อย คือต้องบอกก่อน คือคนนี้
คือไม่ได้บอกว่าเขาอะอาจจะใจง่ายนะ แต่คือเขาอะชอบคนง่าย
แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าคุณชอบ เก็ตป่ะ
ถ้าคุณแอบอยู่ไปปรากฏตัวให้เขาเห็นบัดเดี๋ยวนี้นะคะ
เดินออกไปเลย เปิดประตูช่างเข้าไปทันที โอเคป่ะ
เออ เอาชนะใจเขาอย่างไรดีอ่าบางคนอาจจะอยากรู้
อื้อหือเข้าทางเพื่อนเขาค่ะ
เพราะคนนี้เขาเป็นคนที่แบบอะไรคะภายนอกอะต้องเป๊ะใช่ป่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนเขาบอกอะไรเขาเชื่อหมด
เออเป็นคนโอนอ่อนผ่อนตามคนรอบข้าง

เขาชอบอะไรคุณไปทำสิ่งนั้นค่ะเขาชอบเล่นเกมเราไปเล่นเกม
เขาชอบอ่านหนังสือเราไปอ่านหนังสืออาจจะโพสต์อะไรอย่างเงี้ย
ให้เขาเห็นก็ได้ว่าเฮ้ยฉันสนใจเรื่องนี้อยู่นะ
แต่จริงๆคืออะไรคะเราสืบมาแล้วถูกป่ะ
เออดังนั้นค่ะกองนี้เขาชอบคนแบบนั้นแหละค่ะ
คนที่เข้ากับเพื่อนได้ คนที่สามารถโดดเด่นได้ด้วยตัวเอง
คนที่มีความเก่งกาจมองอะไรไปข้างหน้ายาวๆ
อย่าทำอะไรที่แบบว่าฉันจะจีบเธอวันนี้
แล้วพรุ่งนี้ต้องได้เป็นแฟนไม่เอานะคะ
คนนี้เป็นคนที่เหมือนกับว่าชอบความอะไรที่มันแบบ
ลึกลับซับซ้อนหน่อยพอคุณมาทางสายแปลกเนี่ย
ได้แล้วโอเคว่าเขามีโอกาสที่จะชอบคุณได้
เพียงแค่คุณลองไปเสริมในเรื่องพวกนี้ซะ

สิ่งหนึ่งที่คุณควรทำนะ ต้องมีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองค่ะ
ต้องคิดอะไรที่เป็นกิจลักษณะหน่อยนะ
คือต้องบอกว่าเขาชอบเอาชนะ
และเขาก็ชอบคนที่ชอบเอาชนะด้วยเช่นกัน
ดังนั้นกองนี้อาจจะไม่ได้เด่นในเรื่องของการแบบ

แต่ต้องเป็นการแบบว่าฉันเคยกินร้านที่แบบแพงกว่านี้

ฉันเคยซื้อตั๋วเครื่องบินที่แพงกว่าเธอ
เขาชอบอะไรแบบนี้ค่ะดูแปลกเหมือนกันนะคะเนี่ย
แต่ก็ดูเป็นพลังงานที่โอ้น่ารักกุ๊กกิ๊ก

กับคนที่คุณแอบรักคนนี้นะคะ

แต่ลองดูหน่อยค่ะว่าแล้วหลังจากนี้คุณควรทำอะไรต่อดี
ความสัมพันธ์นี้ลุ้นเหมือนกันนะ

เออทำไมฉันต้องไปแบบทำอะไรให้มันดูเวอร์กว่าเดิมด้วย get ไหม
คุณก็เลยอาจจะอยากแบบว่าอยากอยู่เฉย
ฉันไม่ได้อยากปรับตัวหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองมาก

คุณต้องทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับศีรษะของคุณ
ช่วงนี้อาจจะต้องมีการใช้ยางมัดผมหน่อยนะมีที่คาดผมหน่อยนะคะ

เพราะอะไรคะ คือจะสังเกตได้เลยนะว่า
แสดงว่าคุณต้องไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับศีรษะของคุณสักนิดหนึ่ง
พวกนี้จะเสริมให้คุณดูเด่นขึ้นนะ

และกล่องนี้เราบอกเลยนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราเห็น
แล้วว่าคุณไม่ได้ชอบคนเดียวนะ

แต่อาจจะไปแอบชอบรุ่นพี่คนหนึ่งหรือรุ่นน้องคนหนึ่งก็ได้

อย่าให้ใครรู้เยอะว่าเราชอบคนนี้
ตายแล้ว แอบมากระซิบบอกเอมมี่ก็ได้โอเคปะ
ไม่มีใครรู้มีเอมมี่กับคุณเท่านั้นที่รู้
ว่าคุณแอบชอบใครเกินสองคนใช่ไหม
ฉันรู้ทันเธอแหละไม่อยากจะบอก

คุณเข้ามาเลือกนะแม้ว่าคำตอบจะบอกว่า
เขายังไม่ได้สนใจคุณ แต่คุณไม่ได้เสียใจ
เพราะคุณมีอยู่ในกระบุงของคุณอีกตั้งเยอะ

คือคุณยังมีอยู่ในแบบสต็อกของคุณเยอะมากๆอะ
แล้วคุณก็ไม่น่าเหงาไม่น่าโดดเดี่ยวด้วย
เราก็เลยบอกก่อนค่ะว่าสำหรับคนนี้ที่คุณนึกถึง
ถ้าถามว่าคุณแอบรักเขาเขาคิดอย่างไร
อาจจะยังไม่เด่นในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์
แต่ถามว่าคุณมีโอกาสที่จะทำให้เขาสนใจคุณได้ไหม

ดังนั้นตอนนี้ขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะคะว่า
คุณจะเลือกเก็บคนคนนี้เอาไว้ในใจต่อไป
หรือคุณจะเลือกไพ่กองอื่นๆต่อ
นะคะ เพราะว่าคุณยังมีในสต็อกอีกหลายคนนั่นเอง
และนี่ก็คือภาพรวมนะคะสำหรับกองไพ่นี้
แต่มันไม่ใช่แค่นี้ค่ะ เพราะคุณอยู่กับอะไรคะ
เอมมี่กับทำนายไทยรัฐเรามีนี่ค่ะ

จะมาบอกคุณค่ะว่าในสถานการณ์ตอนนี้ของคุณเอง
กับคนที่คุณแอบรักเขาคิดอย่างไรกับคุณกันแน่
เราจะเลือกหนึ่งใบให้กับคุณและหนึ่งใบให้กับเขานะคะ
ไปดูกันค่ะว่าไพ่อยากจะตอบอะไร
สำหรับคุณและสำหรับเขา
ลุ้นไหมคะทางนี้ก็ลุ้นเหมือนกันนะคะ
คุณสามารถที่จะทำให้ความรักครั้งนี้เบ่งบานได้
คุณสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ได้

เออ ฝั่งเขานี่นะคะ ก็บอกว่าเขายังต้องไปติดต่อ
หรือเขายังต้องไปถามนะผู้รู้
แสดงว่าคนคนนี้ค่ะเขาอาจจะยังอ่อนประสบการณ์

เขาก็เลยแบบยังแบบไม่อยากจะจริงจังกับใครเท่าไหร่ get ไหม
ดังนั้นค่ะ คุณ มุ่งพุ่งท้าชนได้เลยนะคะ
หลายคนบอกว่าเอมมี่คะขออีกใบได้ไหมเนี่ย
ถ้าคุณยิ่งยึดติดกับคนคนนี้นะคะ บอกเลยค่ะคุณได้แน่ๆ
ดังนั้นค่ะในวันนี้ไม่ว่าไพ่จะออกมาเป็นอย่างไร
เขาอาจจะยังไม่ได้สนใจคุณหรือเขายังไม่ได้คลิกกับคุณเลยทันที
แต่ไพ่สำรับนี้บอกคุณแล้วค่ะว่าเขาสนใจคุณแน่ๆ
เพียงแค่คุณยึดติดกับคนคนนี้นั่นเอง
และนี่ก็คือภาพรวมสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งค่ะ
ที่คุณจะได้ไปปรับเปลี่ยนปรับใช้นะคะและได้รับพลังงานดีๆกัน

และแน่นอนว่านี่เป็นไพ่แบบภาพรวมไม่ใช่ดวงของคุณใครคนหนึ่ง
ดังนั้นใช้วิจารณญาณกันด้วย และมันไม่มีวันหมดอายุ
อนาคตอันไกลนะหรืออันใกล้ก็ได้
ถ้าคุณมีใครสักคนหนึ่งที่คุณแอบรักกลับมานะคะ
กลับมาเลือกไพ่กับเอมมี่และทำนายไทยรัฐกันอีก

กับหัวข้อที่ว่าคนที่คุณแอบรักเขาคิดอย่างไรกับคุณกันแน่
และกล่องนี้ค่ะพลังงานของสีม่วง
ดึงดูดคุณให้คุณไม่โง่อีกต่อไปนั่นเองนะคะ
แน่นอนค่ะว่ากองนี้ค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนได้เข้ามาเลือกนะคะ
สำรับนี้เป็นสำรับที่สามารถดึงดูดพลังงานของความคิด

ถ้าคุณพร้อมแล้ว เอมี่ก็พร้อมที่จะลุยไปด้วยกันนะคะ
กับคนที่คุณแอบรักค่ะ เขาคิดอย่างไรกับคุณกันแน่

เอมมี่คะ เราแค่อยากแอบรักกับเขาไปเรื่อย ๆ ได้ไหมนะคะ
เอมี่บอกเลยค่ะว่าไม่ได้ จุดนี้นะคะ เราต้องสู้นะคะ
เราอย่าไปรอคอยโชคชะตาใดๆค่ะ
เราต้องมุ่งไปข้างหน้าด้วยตัวของเราเอง
บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเรารอคอยมานานก็ไม่ได้เนาะ
เราต้องพร้อม แล้วคุณพร้อมแล้ว เอมี่จะเริ่มแล้วนะคะ
คนที่คุณแอบรักค่ะเขาคิดอย่างไรกับคุณกันแน่
อื้อหือเด็กถือดาบ
คุณเนี่ยนะเดี๋ยวก็เอาเดี๋ยวก็ไม่เอา
เดี๋ยวก็ชอบ เดี๋ยวก็ไม่ชอบเหมือนเด็กอะ

แล้วเราว่าคุณน่ะมีใครในใจอยู่แล้วด้วย

มีพลังงานของความแตกต่างอย่างชัดเจน
หรืออาจจะอยู่ในสภาวะของความอึดอัดใจได้นะ

อันนี้อาจจะมีความเป็นรักซ้อนซ่อนเงื่อน
หรือเป็นรักที่มีเงื่อนไขบางอย่าง
เช่นนะแอบชอบคนในองค์กรเดียวกันนะ

เป็นอะไรที่แบบไม่สามารถเปิดเผยได้ เก็ตไหม
แต่ละยกตัวอย่างอะไรเนี่ยนะคะ

คือโอ้โหด้วยพลังงานอะมันเป็น มันเป็นพลังงานของเพื่อนนะ

ความเข้าอกเข้าใจกัน การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน

มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ดูแล้วนะคะ

หรือการไม่สามารถที่จะไปต่อได้
เขาอาจจะคิดว่าเฮ้ยเขาสนใจเราแหละ
เขาชอบเราแหละ เขารู้สึกดีกับเราแหละ
แต่เขาเพียงแค่อยากจะประคับประคองคุณ
หรืออยากเป็นเพียงแค่ผู้สนับสนุนคุณ

ไหนๆคุณเข้ามาแล้วอะรู้อีกสักนิดหนึ่งนะ
ก็จะเป็นเรื่องที่เออดีสำหรับเพื่อนๆทุกๆคน

หนึ่งเลยนะอายุอาจจะต่างกันมากนะคะ

ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตอาจจะต่างกันมากเช่นกัน

เขาก็เลยมองว่าเนี่ยพอมันเป็นพลังงานของเด็กถือดาบกับเด็กถือเหรียญนะ
แล้วบอกกันเลยค่ะว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่คุณเหมือนกันมากๆ
แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่เหมือนกัน

มันจะเป็นสิ่งที่มีผลที่แบบชัดเจนมากกว่า get ไหม
ความเหมือนของคุณเช่นคุณอาจจะผมสั้นเหมือนกัน
แต่การผมสั้นไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์พัฒนาได้

มันก็เลยแบบทำให้แบบอุ๊ยถึงเราจะมีความเหมือนกันอะ

จริงๆไลฟ์สไตล์นี่ต่างกันมากเลยนะเนี่ย
แล้วก็ค่อนข้างแบบดูแล้วนะคะเขากับคุณอะ
อาจจะไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกอยากมีความรักในเวลาเดียวกัน
สมมุติตอนนี้คุณอาจจะแอบรักเขาใช่ป่ะ
แต่คุณอาจจะยังไม่ได้อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขากันได้
แต่ทางอีกฝั่งนึงอะค่ะแม้ว่าคุณจะไปแอบรักเขานะ
แต่เขาก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ แต่คุณไม่พร้อมไง
มันก็เลยทำให้เป็นไงคะมีความรักเมื่อไม่พร้อม
มันก็มีไม่ได้สักที เก็ตมา อืม
กองนี้ค่ะ มันเป็นการพูดคุยกันไปได้เรื่อยๆ
แต่การพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยต้องบอกเลยว่าวันนี้
ไพ่ยังไม่ได้เด่นเลยนะคะว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ได้
และไพ่ก็ยังไม่ได้เด่นค่ะว่าเขาสนใจคุณ
เพราะเขาดันมองไปเห็นถึงเขาเรียกว่าวงแหวนรอบนอกมากกว่า

คือเขาไม่ได้สนใจเรื่องราวภายในความรู้สึกของเขาเท่าไหร่
แต่คือเขามองถึงความเหมาะสมความเป็นไปได้ในสังคม

ตอนนี้ก็เลยเป็นช่วงเวลาแห่งการประคับประคองกันไป
แต่ถ้าถามว่าในความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ย

นะ เพราะเขาไม่อยากให้คุณมาชอบเขาอยู่ฝ่ายเดียวค่ะ
ถึงเขาจะอยากชอบคุณเท่าไหร่
แต่เขาก็บอกว่ามันชอบไม่ได้จริง

เพิ่มเติมคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองนี้
ตอนนี้เขาเหนื่อยนะเขาเครียดกับการทำงาน
เขามีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เขาจะต้องทำ

ปล่อยเวลาของฉันก่อนได้ไหม

ขอฉันได้สร้างความมั่นคงในชีวิตของฉันเองก่อนได้ไหม
ก่อนที่เราจะได้มาพัฒนาความสัมพันธ์กัน
และตอนนี้ค่ะมันยังมีพลังงานของรักซ้อนรักสามเศร้า
อันนี้ต้องมีปัจจัยของการที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
มีเจ้าของอยู่แล้ว คุณลองไปตรวจสอบดูเลย
หรืออีกแง่หนึ่งนะคะก็คือในความสัมพันธ์นี้ค่ะ
เขามองว่ามันอาจจะมีผลประโยชน์บางอย่างแอบแฝง
ดังนั้นถ้าใครนะคะกำลังแอบชอบใครอยู่นะ
พยายามนิดนึงแล้วกันนะคะว่าอย่าไปแบบเชื่อตั้งแต่แรกเห็น
หรืออย่าไปมองปุ๊บแล้วคิดว่ามันใช่ทันที get
มันยังมีอะไรบางอย่างที่แอบซ่อนอยู่
เขาอาจจะไม่ใช่คนนิสัยเหมือนที่คุณเห็นนั่นเอง
ดังนั้นคุณลองไป detail นะลงรายละเอียดกับบุคคลนี้

ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณคะในสำรับนี้
กับคนที่คุณแอบรักเขาคิดอย่างไรกับคุณ
เขาบอกเลยค่ะว่าต้องรอให้คนคนนี้ค่ะ
เขามั่นคงกับชีวิตของเขาเองก่อนนะ
ให้เขามีอิสระในตัวเองก่อนค่ะ
และเขาถึงอยากจะมาคิดในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ
เขายังเลือกเยอะด้วยนะคะ

เขาน่าจะเจอคนที่ดีกว่านี้อยู่เสมอ
ไหมมันก็เลยอาจจะทำให้เขายังไม่ไม่ได้แบบอยากจะหยุดที่

ดังนั้นเราแอบบอกเลยถึงแม้ว่าตอนนี้สมมตินะ

เขาก็อาจจะยังไม่ได้หยุดที่แฟนเขา

แหมก็จะบอกว่าเราก็มีโอกาสมันก็ไม่เอา

คุณไปแอบรักเขา คุณก็มีสิทธิ์เลือกเช่นกัน

เขาบอกเลยค่ะว่าคุณคะแอบรักเขาไปได้

คุณเหมาะกับการรักตัวเอง
หาเงินหาทองหาความมั่นคงให้กับคุณเอง
แล้วพอคุณได้ในสิ่งนี้ความรักคุณก็จะตามมา
โอเคป่ะเราให้คำมั่นสัญญากันแล้วนะ

ช่วงนี้ไปทำกิจกรรมไปทำให้ตัวเองสนุก

ในคาถาเป็นไพ่ที่ไม่ควรหยุดนิ่งอยู่กับที่ค่ะ
คุณต้องออกไปผจญภัยนอกบ้าน
ออกไปในที่ทำงานของคุณเองนะ
ไปเจอเพื่อนใหม่สังคมใหม่ๆ
อาจจะทำให้คุณได้เจอใครบางคนที่คุณน่าจะชอบ
หรือถูกอกถูกใจคุณได้ไม่มากก็น้อย
แต่แน่นอนค่ะ คุณอยู่กับเอมมี่และทำนายไทยรัฐนะ
สำหรับชาวกองสองมันจะต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะคะ
สำหรับคุณและเขาที่ไพ่อยากจะแนะนำ
ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะจะเป็นเรื่องอะไร

อันนี้คุณนะคะ อันนี้เขานะคะว่าแล้ว
หรือถ้าเราไปสารภาพรัก เขาอาจจะปฏิเสธเราก็ได้
ดังนั้นตอนนี้เราอาจจะไม่ใช่จังหวะเวลาที่ดีในความสัมพันธ์นี้นะ
เรามาดูฝั่งเขากันบ้างดีกว่านะคะ
ฝั่งเขาคืออะไรคะเขายังคุยกับพระเจ้าอยู่เลยค่ะคุณ
ดังนั้นถ้าเกิดเขาไปคุยกับพระเจ้าแบบนี้

อ่าไพ่มันก็บอกเรามาอยู่แล้ว เก็ตไหม
แสดงว่าอะไรคะ ระหว่างทางคืออะไรคะบ้าจริง
คุณต้องมองไปข้างหน้าค่ะ มองไปข้างหน้าซะนะ
ไม่ว่ามันจะมีอีกกี่โค้งภายภาคหน้าของคุณเอง
อาจจะเจออะไรบางอย่างที่ดีกว่าเดิมก็ได้
ดังนั้นตอนนี้ค่ะ ถ้าเกิดคุณแอบรักใครอยู่
เขาคิดยังไงกับคุณ เราบอกคุณแล้วเรียบร้อย

สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนี้ทุกๆท่าน

เอาไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตประจำวันของเรา

ให้กับทุกๆคนอยู่ตรงนี้นะคะ
กับทำนายไทยรัฐนั่นเองค่ะ

เขาคิดอย่างไรกับคุณกันแน่นะคะ
สำหรับนี้เป็นสำหรับเจ้าชายน้อย
มาดูกันสิคะว่าเจ้าชายน้อยจะสื่อสารอะไรกับคุณ
กับคนที่คุณแอบรักอยู่นั่นเอง
และแน่นอนนะคะว่าสำหรับนี้จะเป็นไพ่ที่สื่อสารกับคุณ
ทุกคนสำหรับชาวกองสามนี้ค่ะ

เพราะการรู้เรื่องคนอื่นเป็นเรื่องที่ประเสริฐนั่นเอง

คนที่คุณแอบรักเขาคิดอย่างไรกับคุณกันแน่นะคะ

หลายคนอาจจะบอกว่ากระหยิ่มยิ้มย่องนะคะ

เขาคิดอย่างไรกับคุณกันแน่

เธอมันคนที่ดีเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบ
เธอเป็นพวกคนรักสบายนะ

อย่างเดียวเลยแล้วให้เขาวิ่งไล่ตามด้วยซ้ำ

เขามองว่าคุณไม่ได้สนใจความรักความสัมพันธ์

ลองอาจจะต้องแบบไปบอกเขานิดหนึ่งนะ

หลายคนต้องบอกเลยนะคะว่ากองนี้เขาไม่ได้คิดว่าคุณโสด

บอกเลยค่ะว่าคนที่คุณแอบรักอยู่เนี้ย

เขามองว่าคุณมีใครบางคนอยู่แล้ว

คุณจะไม่เดินออกมาจากบ้านของคุณเอง

ยิ่งมองแบบนี้แล้วอะเขายิ่งมองเลยนะคะว่า
คุณค่อนข้างเป็นคนแบบ เด็ดเดี่ยว เด็ดขาดนะ เป็นคนเก่งอะพึ่งพาตัวเองได้ และเป็นคนรักสันโดษด้วยใช่ไหมกองเนี้ยดูแล้วไม่ค่อยชอบยุ่งกับใครเลยฉัน
ปลีกวิเวกอยู่คนเดียว เป็นคนเหงาแหละเหงาเหงาคนหนึ่งนะ แต่ว่าแค่ได้

ฉันไม่บอกเธอหรอกถ้าเธอรู้เดี๋ยวฉันแพ้

ลองแอบดูหน่อยค่ะว่าแล้วทำไมคะ

ได้พูดคุยกันได้มองเห็นกันและกัน

กับคนที่คุณแอบรักค่ะเขาคิดอย่างไรกับคุณ

คุณอาจจะไม่ได้ต้องการให้เขารู้ด้วยซ้ำอะ
แต่แค่คุณได้มาฟังว่าเขามองว่าฉันเก่งอะ

เออ หลาย ๆ คนก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่า
เฮ้ย ฉันจะต้องมีเขาอีกคนหนึ่งใช่ไหม
หรือเขาจะต้องสนใจฉันใช่ไหม

กองนี้ค่ะแอบดูหน่อย ห้าถ้วยที่ขึ้นมาค่ะ

ทำไมห้าถ้วยถึงขึ้นมาให้เราเห็นคะ
คุณน่ะแม้ว่าจะชอบเขาค่ะ

นะกองนี้แปลกมากทำไมคะเป็นเพราะอะไรคะ
จริงๆคุณกลัวคุณกลัวสถานะที่มันเปลี่ยนไปนะ

คุณอาจจะไม่ได้ต้องการการพัฒนาความสัมพันธ์กับเขา
เพราะคุณอาจจะกลัวว่าวันหนึ่งถ้าเราไม่มีเขา

แล้วมันจะทำให้แบบสภาวะทางจิตใจของเราเนี่ย

แล้วเราควรจะทำอย่างไรดีต่อกับการแอบรักของเราในครั้งนี้

อุ๊ยพอไพ่มันดีหรือฉันจะรุกหน้าดี

เฮ้ยความรักครั้งนี้มันอาจจะยังแบบไม่ใช่นะ
หรือเราอาจจะรู้สึกว่าฉันรอได้ ฉันไม่ได้รีบร้อนนั่นเอง
ดูแล้วสิไพ่กองเนี้ยเราบอกเลย

มันก็จะทำให้เขาเป็นคนเข้ามาจีบคุณไง
เออ คุณก็ไม่ต้องไปจีบเขาถูกป่ะ
และใช้พลังงานที่ให้เขาอะวิ่งไล่ตามคุณเก็ตไหมเนี่ย
ให้เขามาวิ่งไล่ตามคุณบ้าง แล้วคุณอยู่เฉยๆของคุณเอง

แต่เราต้องแบบว่าไปอยู่ในที่ที่ที่เขาอยู่ให้เขาเห็นเราบ่อยๆ
แล้วเดี๋ยวมันจะกลับกันค่ะเป็นเขามาแอบรักคุณแทน

ไพ่บอกเลยค่ะว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ค่ะ

เพราะคุณกองนี้จะไม่เดินเข้าไปข้างหน้า
แต่อย่างเดียวเลยนะคะอย่าหนี
ถ้าเกิดเขามีใจให้กับคุณ
เราแอบลองดูหน่อยค่ะว่าแล้วนะคะ
นอกจากเขาคิดแล้วตอนนี้เขารู้สึกอยากจะ action อะไรกับเรา
เออ บางคนอาจจะแบบว่าขอรู้ซะหน่อยได้ไหม

เขาก็ยังไม่กล้าเขายังแอบแบบว่าอุ๊ย

แต่นะคะในเร็วๆนี้ค่ะ

คุณทั้งคู่ค่ะมีเกณฑ์ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน
ไม่ใช่อยู่บ้านเดียวกันนะคะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันค่ะ

หรือชวนกันไปเที่ยวเป็นหมู่คณะ

จะทำให้ความรักครั้งนี้ของคุณเริ่มชัดเจน
แอบดูหน่อยค่ะ คุณควรทำไงต่อดีคะ
บอกเลยนะคะว่าต้นไม้ต้นนี้กำลังจะผลิดอกออกผล
เบ่งบานมากกว่าดอกเบี้ยในประเทศเรา
กับควีนถือถ้วย พูดเลยค่ะ

ที่คุณและเขาจะได้พัฒนาและสานต่อความสัมพันธ์
ผ่านโปรเจกต์บางอย่าง งานบางชิ้น กิจกรรมบางอัน

ความหวั่นไหวจากความใกล้ชิดกัน
ก็จะนำพามาให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้

กล้าพูดได้เลยค่ะ กองนี้ค่ะ
คุณได้แน่ๆ เออ จะได้อะไรเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณ
สิ่งหนึ่งที่คุณควรจะมีเอาน้ำให้เขากินบ่อยๆ
หลังจากนี้นะ เพราะพลังงานจากน้ำเนี่ยค่อนข้างโดดเด่น
ดังนั้นค่ะกองนี้สิ่งหนึ่งที่เราพูดเลย
การผ่านร้อนผ่านหนาวด้วยกันมาอย่างยาวนาน
การใช้ชีวิตร่วมกันอย่างแน่วแน่
จะทำให้คุณกับความสัมพันธ์ครั้งนี้พัฒนาได้
ตอนนี้มั่นใจมากค่ะว่าเขาก็แอบลึกๆ
คิดกับคุณอย่างแน่นอน คิดไม่ซื่อ โอเคป่ะ
นอกจากนั้นค่ะ คุณมาอยู่กับเอมมี่และทำนายไทยรัฐทั้งที
นะคะกองสามคุณจะได้รับคำแนะนำค่ะ
คำตอบจากเขากับคนที่คุณแอบรักเขาคิดอย่างไรกับคุณกันแน่

ฝั่งคุณนะคะ และอันนี้ค่ะคือฝั่งเขา
เราลองมาดูกันสิคะว่าสำหรับไพ่ที่อยากจะแนะนำคุณ
คืออะไร ความสัมพันธ์นี้ ให้ไปฟังเพลงค่ะ
ดังนั้นค่ะ ง่ายที่สุดเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะ
เพลงอะไรที่คุณฟังอยู่ นั่นคือสัญญาณค่ะ แห่งความสัมพันธ์ของคุณ
ถ้าคุณฟังเพลงมุมอยู่นะคะ คุณก็อาจจะอยู่ในมุมนี้

แต่ถ้าทำไมคะคุณฟังเพลงโดนัทยังมีรู
เออ คุณก็จะรู้เลยค่ะว่าเขากำลังจะมีใจ เพราะอะไรคะก็มาซิมามาลันลาลันลาเราก็จะไปลันลาด้วยกันนั่นเอง แล้วมาแอบดูฝั่งเขาหน่อย ฝั่งเขาคืออะไรคะไพ่ฝั่งเขาคือ See the light เขามองแสงไฟอะเออ พอเขามองแสงไฟแปลว่าอะไรคะเขารอคอยอยู่นะ รอคอยใครสักคนหนึ่งค่ะ ที่กำลังจะหมุนเวียนกลับมาเจอกัน ตอนนี้มันเป็นการตามกันนะคะ เป็นวงกลม แต่เมื่อถึงจุดกึ่งกลางค่ะ มั่นใจได้เลยค่ะว่า
คนสองคนนี้จะมาจุมปุ๊กอยู่ตรงนี้ แล้วก็มองหน้ากันแล้วก็
มองส่องแสงแสงไฟไปด้วยกัน ลองแอบดูสักนิดหนึ่งอะไรที่เป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์นี่ค่ะ คุณต้องขอบคุณเลยนะคะ
กับกองไพ่นี้ที่คุณเข้ามาเลือกค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะกองไพ่นี้บอกมาแล้วค่ะว่า คนที่คุณแอบรักคนนี้เขาคิดกับคุณเหมือนที่คุณคิดแน่นอน ขอบคุณซะนะคะ แล้วก็แน่นอนว่า
ได้พัฒนาความสัมพันธ์กับเขาอย่างชัดเจนค่ะ ดังนั้นค่ะในช่วงนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองนี้ คุณได้ทำกิจกรรมอะไรบางอย่าง ร่วมกันกับ
คนที่คุณแอบรักบอกได้เลยนะคะว่าอนาคตอันไกลมีแนวโน้มที่จะพัฒนาได้อย่างแน่นอน และนี่ก็คือไพ่สำรับที่สาม
ที่คุณได้เข้ามาเลือกกับเจ้าชายน้อยนั่นเอง
และแน่นอนว่ากองนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวม

ดังนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วย
หากเรื่องไหนนะคะเป็นเรื่องที่ดีพลังงานที่ดี

เพื่อเป็นพลังแรงแล้วก็พลังใจให้กับคุณ
ในการชอบเขาต่อไปเรื่อยๆ นั่นเอง
และนี่นะคะก็คือกล่องไพ่ที่คุณได้เลือกกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
คุณอยู่กับเอมมี่กับรายการทำนายไทยรัฐนั่นเองค่ะ